คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปค่ะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ
คู่แต่งงานกันเยอะนะไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเรา
ดารานักแสดงก็แต่งงานกันด้วยนะคะ
อย่างคุณจ๊ะจิตาภาค่ะไปอัปเดตงานวิวาของเธอกันหน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณแม่ของฝ่ายชายคุณแม่ของคุณเอิญนั่นเองนะคะ
ก็ขอถือเป็นสิริมงคลแล้วกันนะคะให้กับชีวิตคู่ของบ่าวสาวค่ะ
เข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาขตยานค่ะ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิต
เนื่องในวันมงคลสมรสวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ
โอกาสนี้นะคะสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงประทานน้ำสัง
มงคลแฝดสวมศีรษะของคู่บ่าวสาว
พร้อมกับทรงประพรมน้ำมนต์นะคะ
และประทานพรให้กับคู่บ่าวสาวอีกด้วยค่ะ